แต่ว่ากินชนิดนี้คุณผู้ชมมันก็เป็นอะไรที่ไม่ธรรมดาเหมือนกัน
ขนมที่ว่าที่พาไปแข่งกินคือขนมปูตูปีริง
หน้าตามันเป็นยังไงคุณผู้ชมไปดูกันเลย

กองเชียร์ก็เชียร์กันจังนะ
คนแข่งก็แข่งแบบไม่มีใครยอมใครเลยนะคะ
เรียกว่าความหมับเอาเลยทันที
สำหรับชาวบ้านในพื้นที่อบตตำมะลังที่จังหวัดสตูนค่ะคุณผู้ชม
ตั้งหน้าตั้งตากินขนมปูตูปิริงนี่แหละ

แต่ว่าแป้งขาวที่เห็นเนี่ยมันจะร่วนเหมือนขนมโก

ปัจจุบันเนี่ยหาทานยากมากนะ
เพราะฉะนั้นกิจกรรมการแข่งขันนี้ก็เลยจัดขึ้นมาเพื่ออนุรักษ์ขนมด้วย
แล้วก็เป็นการส่งเสริมให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่เขาได้ร่วมสนุกสนุกสนานกันด้วยนะคะ
กติกาคือทานให้เร็วทานให้ไวทานให้หมดภายในสามนาที
ทั้งหมดเนี่ยขนมหกชิ้นสามนาทีหกชิ้น
แต่ผู้ชนะของเราสิคุณทำสถิติได้ดีมาก
ชิ้นหมดภายในสองนาที

กินให้ไวถ้าทำได้พันหนึ่ง

ได้กินด้วยได้ตังค์ด้วยด้วยความสนุกด้วย

เพราะว่านึกถึงแป้งขนมโกอะคุณ

นี่ดูสิมันร่วนอะ

อันนี้ก็แล้วแต่เทคนิคนะ
แต่ว่าวัดกันผลงานนี่แหละ

เดี๋ยวปีหน้าส่งคุณชนะกติกาเปลี่ยนใหม่

ผมว่าน่าจะไปคาอยู่ตรงปากผมเนี่ย
มันต้องมีเทคนิคคุณเก็บไว้ข้างกระพุงแก้มเหรอ

ไอ้ขนมพวกนี้คือแป้งมันเป็นคล้ายขนมโกใช่ไหมครับ

บอกแล้วว่าให้อมแล้วก็กลืนน้ำแล้วคืนเลย
ปกติคือเรากินทั่วไปมันก็อร่อยเพลินไง
มันไม่ต้องแข่งแบบด้วยเวลาอย่างนี้ใช่ไหม ใจเย็นใจเย็นนะคะไม่ชนะไม่เป็นไร
แต่บางคนก็แบบชิลไง บางคนก็โอ้เพื่อนแข็งไม่เป็นไรฉันขอกินอร่อยแล้วกัน อยู่รอดก่อน